ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าสลดใจอีกเหมือนกันนะคะ
อยู่ระหว่างการสอบสวนหาข้อเท็จจริงด้วย
สำหรับกรณีที่มีพ่อแล้วก็พี่สาวของเด็กวัยสิบสี่ปี
ไปแจ้งความว่าถูก
นักการพาโรงโรงเรียนข่มขืนกระทำชำราวจนท้องนะคะ
น้องเป็นเด็กพิเศษโดนพาโรงข่มขืนจนท้อง
และตอนนี้คลอดลูกออกมาแล้วด้วย

เพราะว่าพยายามเค้นถามลูกหลายเดือนแล้ว
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนทำยังไงกันแน่
กว่าลูกจะยอมบอกความจริงออกมาได้ก็เนี่ยแหละค่ะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเป็นคนลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ
คือเราได้รู้ข้อมูลมาจากร้อยตำรวจเอกจารึกสวัสดี
รองสารวัตรสอบสวนสพปลายพระยาค่ะว่า
มีพ่อกับพี่สาวของเด็กสาววัยสิบสี่ปีคนนึงซึ่งเป็นเด็กพิเศษเนี่ย
มาแจ้งความในวันที่หกสิงหาคม
โดยบอกว่าลูกสาวเขาถูกข่มขืนจนท้อง
แล้วก็คลอดลูกออกมาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ
พ่อกับพี่สาวให้การกับตำรวจนะคะว่า
ที่ไม่ได้รีบมาแจ้งความในทันทีเพราะว่า
พ่อพยายามถามลูกสาวมาตลอดระยะเวลาที่ลูกตั้งท้องเนี่ยเก้าเดือนเนี่ย
ถามทุกวันเลยมันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนทำพ่อของเด็กคือใคร
แต่ลูกไม่ยอมพูดเลยจนกระทั่งลูกสาวยอมเปิดปากออกมาว่า
คนที่กระทำแบบนี้ก็คือภารโรงของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเขาต่อ
และพี่สาวก็บอกกับตำรวจนะคะว่าน้องเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักธันวาคมปีที่แล้วค่ะเกิดขึ้นที่ห้องน้ำด้านหลังอาคารเรียน
ที่นี่แหละค่ะน้องเนี่ยไปซ้อมกีฬาในช่วงเย็นแต่พอไปถึงเนี่ยอ้าวไม่เจอเพื่อน
ก็เลยเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งก่อนก็แล้วกันแวะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว
เสร็จปุ๊บก็เดินออกมาล้างมือเห็นพานโรงกำลังปิดหน้าต่าง
น้องก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าก็เขาคงทำหน้าที่ตามปกติ
ปรากฏว่าอยู่พาโรงคนนี้ค่ะวิ่งตามมาข้างหลังเอามือปิดปาก
แล้วก็ใช้มีดจี้ลากน้องเข้าไปที่ห้องน้ำแล้วขู่ว่าถ้าส่งเสียงจะฆ่าให้ตาย
หลังจากนั้นเนี่ยเธอยังโดนอีกสามครั้งรวมเป็นทั้งหมดสี่ครั้ง
ท้องมันอวบอ้วนขึ้นน้ำหนักก็ขึ้น
ก็เลยลองซื้อที่ตรวจคันมาตรวจ
ก็ปรากฏว่าน้องท้องนะคะ

แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ

หลังจากที่พ่อและพี่สาวมาแจ้งความแล้วเนี่ย
ตำรวจก็เรียกน้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าน้องก็ไม่ได้ให้การอะไร
แล้วก็เรียกพาโรงคนที่ถูกกล่าวหามาสอบสวนด้วย
แน่นอนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ก็ต้องมีการทำการตรวจ ดี เอ็น เอ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลนะคะ
โดยคุณระวีการก็มีโอกาสได้ไปสอบถามชาวบ้านด้วยว่า

เขาป่วยแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่

เขาก็บอกว่าน้องเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว

เท่าที่เห็นน้องก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่
เพราะว่าอาจจะคุยกับเพื่อนไม่ค่อยรู้เรื่อง
เวลาไปไหนมาไหนน้องก็มักจะไปกับคุณแม่ค่ะ
มันลึกๆแบบนั้นเนี่ย เช่นจะเดินบ้านบ้านมันดีแบบนี้แต่ว่าคือถ้าเราแรกคือมันก็มันก็ ที่บอกว่ามัน ไม่ใครรู้เรื่องคือไม่ใครรู้เรื่องกับคนก็ไม่ใครเข้าคนแบบนั้นนี่ แต่ก็ไม่เคยคลุกคลีกับเพราะว่าแบบนั้นก็กลัวนั้นคือไม่ใครไปมาทุกไม่ไปไม่ไกล

มีเพื่อนผู้ชายหรือเปล่าหรือว่ามีแฟนไหม
ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีใครเห็นนะ
ว่าน้องเขามีแฟนหรือว่าคบผู้ชายคนไหน

ก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะว่าพ่อของเด็กในท้องเป็นใคร
แต่ก็เห็นว่าน้องก็ยังใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
เขาอยู่กันเป็นครอบครัวใช่ไหมคะพี่
พ่อแม่ลูกมันนี่ก็อยู่สามคน

เคยเห็นไหม ไม่ทราบแล้วเหมือนกันค่ะ
น้องดูเป็นแบบเป็นเด็กเก็บตัวเงียบอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่เห็นเจ็บเป็นเกี่ยวก่อนนะ
อันนี้ทุกคนก็เพิ่งมาเห็นแล้วใช่ไหม
ตรงก็คอยก็ไม่จับแล้วนี่อย่างนั้นค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นแบบเขาคบแฟนคบผู้ชาย
ไม่เคยเห็นมัน ตอนตอนตอนแรกที่ที่ที่ที่พี่เห็นว่าเฮ้ยตอนแรกอยู่ๆเด็กเด็กก็
เหมือนไม่ได้มีแฟนแล้วอยู่ตั้งตั้งครรภ์แปลกใจไหม แปลกใจเนี่ยปีก็ว่า มารู้มา
ซึ่งสำหรับครอบครัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า ก็เห็นว่าครอบครัวนี้ทะเลาะกันค่อนข้างบ่อย
นะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากไปกว่านั้นทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่
บ้านของพาโรงที่ถูกกล่าวหาไปที่บ้านของน้องผู้เสียหายด้วย
แต่ก็ไม่เจอใครเลยนะคะทั้งสองบ้าน เบื้องต้นตำรวจก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
แล้วก็พัฒนาสังคมจังหวัดกระบี่ให้มาสอบปากคำเด็กเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
จะได้เร่งสืบหาข้อเท็จจริงคดีนี้นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
ใครเป็นคนที่ทำน้องแบบนี้กันแน่ ครับ